มาดูอีกหนุ่มคนหนึ่ง

มาเกยตื้นอยู่ที่สุรินทร์
อ๋อเหรอมาข้ามฟากทะเลมาตรงนี้เหรอ

เขายืนขายลูกชิ้นทอดเป็นอาชีพเสริม
หลังจากที่ว่างเว้นจากการหาเรือ

ใช่เขาเป็นการสร้างจุดขายให้กับตัวเองนะคะ
สำหรับคนขายลูกชิ้นทอดนะคะ
ร้านของเขานี่เป็นรถเข็นนะคะ
อยู่ที่อ่างเก็บน้ำอำปึลตำบลเทนมี

เป็นการสร้างจุดขายของคุณอุเทนอุไร

ตอนนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบค่ะ
ซึ่งคุณอุเทนบอกว่าเดิมทีเป็นโฟร์แมน

จากนั้นคุณพ่อล้มป่วยก็เลยกลับมาดูแล

ก็เลยไปขอเรียนรู้สูตรน้ำจิ้มกับเพื่อน

สรุปตอบรับดีเหมือนร้านขายลูกชิ้นทั่วไป

สองสามเดือนแล้วเริ่มมีไอเดีย
เพราะว่าตนเองนั้นไว้ทรงผมนี้อยู่แล้ว

กลัวที่จะเยอะไปก็เลยเอาแบบพอดี

เดี๋ยวจะเหมือนเกินไป เดี๋ยวฮอล ลีวูดจะมาจ้าง อ่า อ่า

ตัวนี้มา เจ็ดถึงแปด เดือนแล้ว

เมื่อก่อนนี้ไม่ได้แต่งตัวขายได้วันละ สองพัน บาท

ขายได้วันละ สามพัน บาท

ที่ผ่านมามีลูกค้าและคนทั่วไปมาซื้อแล้วก็มาขอถ่ายรูปด้วย

หากใครมีความต้องการจะไปซื้อ
ไปได้นะคะที่อ่างเก็บน้ำปืนวันเสาร์วันอาทิตย์
ส่วนที่ขายประจำอีกจุดหนึ่งนะ
จันทร์ถึงศุกร์นะอยู่ใกล้กับร้านขายของชำ
หมู่บ้านจลงตำบลเทียนเมค่ะ
ก็ขายสองจุดด้วยกันนะคะไปขอถ่ายรูปกันได้ค่ะ